พลเอกสุรเชษฐ์ชัยวงศ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการลงพื้นที่จังหวัดปัตตานี
เพื่อขับเคลื่อนโครงการสานฝันกีฬาสู่ระบบการศึกษาจังหวัดชายแดนภาคใต้
โดยได้ตรวจเยี่ยมความพร้อมโรงเรียนโพคีรีราชศึกษา อำเภอโคกโพจังหวัดปัตตานี
ซึ่งถือเป็นโรงเรียนต้นแบบที่เข้าร่วมโครงการ
และมีความพร้อมในการจัดการเรียนการสอนในปี สองพัน
หลักสูตรวิทยาศาสตร์กีฬาและศิลป์ ภาษาอังกฤษกีฬา
สามารถเปิดรับสมัครนักเรียนเข้าร่วมโครงการใน สี่ ประเภทกีฬา
คือฟุตบอล วอลเลย์บอล ตะกร้อ และเทควันโด
พลเอกสุรเชษฐ์กล่าวว่าโครงการสานฝันกีฬาสู่ระบบการศึกษาจังหวัดชายแดนใต้นี้
มุ่งเน้นให้เด็กและเยาวชนได้เรียนตามความถนัดและความสนใจ
รวมถึงได้พัฒนาทั้งทางด้านร่างกายจิตใจ ความรู้คุณธรรม
นำไปสู่การพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดี และสอดคล้องกับความต้องการของชุมชน
ซึ่งหลักสูตรการศึกษาดังกล่าวนี้ไม่เพียงมุ่งความเป็นเลิศ
และฝึกฝนทักษะเพื่อการแข่งขัน หรือการเป็นนักกีฬาเท่านั้น
แต่มุ่งให้นักเรียนมีทักษะกีฬาควบคู่ด้านวิชาการ มีคุณภาพมีผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาที่ดี
รวมถึงเป็นเส้นทางเข้าสู่อาชีพเกี่ยวกับกีฬาได้ในอนาคต
สำหรับความคืบหน้าของโครงการ มีโรงเรียนที่พร้อมเปิดสอนหลักสูตรดังกล่าวในปี สองพันห้า
รวม หก แห่ง ครอบคลุม ห้า จังหวัดชายแดนภาคใต้
สามารถรับนักเรียนได้จำนวนทั้งสิ้น สี่ร้อยสามสิบ คน
ซึ่งแผนการขับเคลื่อนต่อไปจะมีการจัดโครงการเปิดโลกทัศน์ให้กับนักเรียนในโครงการ
ระหว่างวันที่ สี่ถึงสิบ พฤษภาคมนี้
นอกจากนี้จะมีการจัดมหกรรมกีฬานักเรียนชายแดนใต้ภาคฤดูร้อน ครั้งที่สอง ระหว่างวันที่
เพื่อส่งเสริมความรักความสามัคคีแก่เด็กและเยาวชน